วันนี้อยากให้ท่านดูบรรยากาศที่สมุทรสาครก่อนนะครับ
ซึ่งน้องน้ำตาลนะฮะที่สุดแล้วน้องก็เสียชีวิต ใช่
ได้เสียชีวิตลงในเวลาสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ใช่ค่ะนะก็หลังจากที่ป่วยหนักสองวัน
จากอาการเลือดออกปากเลือดออกจมูกนะฮะทีมแพทย์
ของโรงพยาบาลสุริราชวันนี้ก็แถลงนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของการแถลงเนี่ย
เดี๋ยวติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจบรายการศาสตร์พระราชานะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับวันนี้ท่านผู้ชมครับ เราจะไปที่สมุทรสาครก่อนนะครับ
ในช่วงนี้ที่วัดป้อมวิเชียนโชติการาม ศาลาเทพกาญจนานะครับ
คืนนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกนะครับ
ไปติดตามจากรายงานสดของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
คุณกริตภัทรผิวระมนรายงานสดเข้ามาครับ
ที่ศาลาเทพกาญจนาวัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาคร
เนืองแน่นไปด้วยญาติสนิทเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยพิธีสวดอภิษฐรรมได้เริ่มต้นไปตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
เป็นไปด้วยความอาลัย มีบุคคลใกล้ชิดและสนิทกับน้ำตาลมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเพื่อนสนิทในช่วงวัยเรียน คนในแวดวงบันเทิง และเพื่อนเดอะสตาร์ อาทิเท่งเถิดเทิง แก้มวิชญานี กิ่งเหมือนแพร หญิงเดอะสตาร์ นอกจากนี้ยังมีพวงหรีดจากบุคคล และองค์กรที่ทยอยส่งมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเท่งเถิดเทิงนะครับได้เผยถึงความรู้สึกที่ผูกพันกับน้ำตาลและครอบครัว
ว่ารู้จักกันมานานถึง สิบหก ปี เคยร่วมทำภาพยนตร์กับคุณพ่อน้ำตาลสมัยหนุ่มๆ
ก่อนจะมาร่วมงานกับน้องน้ำตาลในภาพยนตร์เทวดาท่าจะเท่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยได้รับบทเป็นพี่น้องกัน
นอกจากนี้นะครับยังเล่าให้ฟังว่าน้ำตาลนั้นเป็นเด็กน่ารักสดใสตัวเองและภรรยารู้สึกใจหายกับการสูญเสียแบบที่ไม่คาดคิด
ซึ่งทางญาติของน้องน้ำตาลนั้นได้แจ้งกับสื่อมวลชนว่า
กลับมาทำข่าวอีกทีในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ซึ่งเป็นวันสวดคืนเป็นวันสวดคืนสุดท้ายนะครับ
แล้วก็จะมีพิธีประกอบชาปนกิจในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ
กฤตภัทร อยู่ระมน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาครครับ
ขอบคุณครับคุณกฤตภัทรครับก็เดี๋ยวเรื่องของงานศพของน้องน้ำตาลเพิ่มเติม
แล้วก็รายละเอียดการแถลงของแพทย์เนี่ยติดตามช่วงหน้ากันแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วก็ตลอดทั้งวันนี้ในโลกโซเชียลนะคะ
คนใกล้ชิดคนในวงการบันเทิงและแฟนของน้องน้ำตาลก็ได้โพสต์ข้อความ
ไว้อาลัยให้กับน้องน้ำตาลกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังจากทางโรงพยาบาลศิริราชแบบ
เต็มนะคะแต่ว่าสรุปคร่าวก็คือ
คุณหมอบอกว่าสาเหตุก็คือเกิดจากสมองบวม
แล้วก็อาการไม่ลดลงนะคะ
คือสมองบวมแล้วสมองไม่สามารถขยายได้

ก็เลยเคลื่อนลงมาไปกระทบกับชิ้นส่วนสมอง
ที่ส่งผลในการดูแลเรื่องของปอด
เรื่องของหัวใจทำให้อาการสุดหนักลง